สร้างความสูญเสียแล้วก็เสียขวัญให้กับพี่น้องชาวโคราชอย่างมากนะคะ
ซึ่งตัวเธอเองก็เป็นคนโคราชเหมือนกัน
ออกมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และยังเล่าถึงช่วงที่ได้เข้าไปเป็นสื่อกลาง
ในการสื่อสารระหว่างผู้ประสบเหตุกับสำนักข่าว
โดยตัวเธอเองเนี่ยเชื่อว่าพี่น้องชาวโคราช
และสามารถกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขในไม่ช้าค่ะ ปอรู้สึกไม่ต่างจากคนไทยทุกคนแล้วก็หวังว่าหลัง
คนไทยทุกคนจะค่อยๆสภาพจิตใจดีขึ้นแล้วก็จับมือไปกันต่อ ตอนนั้นนะมันสดมากมันสดมากแล้วก็มีน้องที่เขา ดี เอ็ม มาหาทาง Twitter แล้วมันโชคดีที่ว่าปอคุยกับแอดเอ็มไทย อยู่แล้วคือปอเป็นประชาชนทั่วไปที่ปอก็ไม่รู้จะช่วยเขายังไงอะแต่ว่าทาง เอ็ม ไทยดีมากเลย เอ็ม ไทยเขาจะบอกว่าพี่ตอบน้องเขาแบบประมาณนี้นะ
ก็จะเป็นการกระซิบบอกปอแล้วปอก็ค่อยบอกน้อง
จริงเราแบบแทบไม่ได้ช่วยอะไรเราเป็นตัวเล็กในการส่งต่อข้อมูล

ให้ชีวิตมันก้าวต่อไปให้ได้แล้วก็ค่อยดูแลจิตใจกันนะคะ
นอกจากพี่โอปอลแล้วก็มีเหล่าศิลปินในวงการบันเทิงนะคะ
ไปมอบกำลังใจส่งพลังบวกผ่านเสียงเพลง
ให้กับพี่น้องชาวโคราชกันถึงที่ก่อนใครค่ะ
วันพรุ่งนี้ที่ Terminal Twenty One นะคะหกโมงเย็นเป็นต้นไป
พบกับพี่ปูพงศิษย์นะคะจะไปเปิดมินิคอนเสิร์ต
ส่วนในวันอาทิตย์ที่สิบหกค่ะที่ลานย่าโม
ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นนะคะเตรียมพบกับพี่ตูนบอดี้แลม
โจอี้บอยลาบานูนและวีวิโอเล็ตเป็นต้นนะคะ

หวังจะให้ชาวโคราชกลับมายิ้มได้อีกครั้งนะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจจากคนในวงการบันเทิงนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ขอส่งต่อกำลังใจนี้
ให้กับพี่น้องชาวโคราชด้วยเหมือนกันค่ะ